วัคซีนแอสตราเซเนกาแสนห้า
มาถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วมาจากไหน

ฮะภูตานประเทศเล็กกว่าเราเยอะแยะ

เศรษฐกิจเล็กกว่าเราเราใหญ่กว่าเขา
แต่คราวนี้ประเทศไทยต้องยืม
ยืมวัคซีนแอสตราเซเนกาเหรอ
เรามาถึงจุดนี้แล้ว ต้องทำต้องทำฮะ

วัคซีนแอสต้าเซเนก้านี่นี่คือภาพที่สุวรรณภูมิ
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิถึงเรียบร้อยแล้ว

ถูกหยิบยืมคือยืมเท่าไหร่ก็คืนเท่านั้น
ไม่ใช่ให้มาแล้วจ่ายตังค์ไปนะไม่ใช่เลยเขาไม่ได้ต้องการแบบนั้น
เขาอยากจะแสดงมิตรไมตรีกับประเทศไทยให้ยืม
ให้ยืมเพราะอะไรประเทศไทยเอาก็สั่งเป็นล้านเป็นล้านสิบล้านแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็เขาไม่ส่งที่อื่นเขาไม่ส่งตามนัดน่ะ
ไม่ส่งตามนัดก็ไม่รู้จะบี้กับเขายังไงแต่ว่ารอบนี้เนี่ย
เนื่องจากประเทศไทยกับประเทศภูตานมีความสัมพันธ์ที่ดีทุกระดับจริงฮะ
คราวนี้ภูตานก็เลยให้ยืม แล้วยังไงประเทศไทยเรามีประชากร เจ็ดสิบ ล้านคนนะ
เกือบเจ็ดสิบล้านเนี่ยเราฉีดได้เจ็ดเปอร์เซ็นต์ภูตานมีประชากรล้านหนึ่ง
เขาฉีดเกือบจะครบประเทศอยู่แล้ว แล้วเขามีวัคซีนเป็นล้านโดสฮะ เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
เพราะฉะนั้นเขาไม่มีปัญหาเรื่องของประชากรกับจำนวนวัคซีน
เขาก็มองเห็นมามองข้ามภูเขาเหล่ากาเห็นประเทศไทยว่าอ๋อมีปัญหา
ยินดียินดีให้ยืมก่อนฮะหนึ่งแสนห้าหมื่นโดสฮะ
และรับรองว่าหากครบเมื่อไหร่ปลายปีนี้ตามรายงานนะ
รัฐบาลไทยโดยกระทรวงการต่างประเทศก็จะมีการส่งคืน หนึ่งแสนห้าหมื่น โดส
กับที่ภูตานต่อไปฮะภูตานได้ชื่อว่าเป็นประเทศอะไรนะ
ที่มีความสุขมวลรวมประชาชาใช่ไหม ดัชนีจีนี่

นี่แหละฮะเขาก็น่ารักจริงน่ารักแบบนี้จริงนะครับ
ขยับต่อไปดูตัวเลขของวัคซีนเป็นตัวเลขของ สิบเก้า สิงหาเยอะเห็นไหม
หากมีเยอะมีวัคซีนเยอะเจ้าหน้าที่ก็สามารถฉีดได้เยอะเหมือนกัน
ตัวเลข สิบเก้า นะฮะ ฉีดไป ห้าแสนหนึ่ง เอ่อเข้าไป ห้า หกแสนห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย กับอีก หก โดส
เป็นเข็มแรกสักสี่แสนกว่าเห็นไหมฮะ
เข็มสองได้สองแสนกว่าเข็มสาม เจ็ดพันเศษนะฮะ
นี่ความเคลื่อนไหวของ สิบเก้า สิงหาคม ส่วนภาพรวม ยี่สิบห้า ล้านละ ยี่สิบห้าล้านแปดแสนหนึ่งหมื่น อ่า
โดสนะฮะเหลืออีกเพียงหนึ่งร้อยสามสิบสามวันนับถอยหลังตามเป้า
ลุงตู่และรัฐบาล หนึ่งร้อย ล้านโดสต้องเดินหน้ากันต่อไปนี่คือตัวเลขของวัคซีนโควิดฮะ
ส่วนตัวเลขโควิดเมื่อเช้าเพิ่งประกาศไว้ยังติดทะลุ สองหมื่น
ยังตายทะลุสองร้อยอยู่เลยเป็นตัวเลขของเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะฮะ
ติด สองหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย ตายเนี่ยสองร้อยหกสิบเอ็ด คนนะครับ
และถ้าหากนับดูข้างล่างสีแดงใช่ไหมสี แดงก็ดูข้างล่าง ครับ
นี่คือผู้ป่วยสะสมที่นับเฉพาะเดือนเมษานับแค่เมษานะฮะ
ทะลุหลักล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ถ้าหากนับผู้เสียชีวิตตั้งแต่ปีหก
เอาเฉพาะโควิดปี หกสาม นับมา หกสาม หกสี่ เกือบจะทะลุหมื่นคนแล้ว
สำหรับจำนวนผู้เสียชีวิตบ้านเราประเทศไทยนะ ค่ะ
ต้องใช้คำว่ายังคงวิกฤต นะคะ วิกฤตหนักฮะ